เชื่อว่าคุณผู้ชมจำชื่อนี้ได้อย่างแน่นอน

แต่ว่าล่าสุดนะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนจริง
ล่าสุดเธอเจอมรสุมหนักเลยค่ะทั้งปัญหาสุขภาพแล้วก็การงานนะคะ
วันนี้เรามีบทสัมภาษณ์พิเศษของเธอด้วยไปฟังกันค่ะ
ดารานางแบบเซ็กซิมโบโยโกทาคาโน
เปิดใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังชีวิตต้องเจอกับมรสุมป่วยด้วยหลายโรครุมร้าว
อาการไตวายเฉียบพลันที่เข้ารักษาตัวไปเมื่อสองปีก่อน
รวมถึงอาการสมองอักเสบจนสูญเสียความทรงจำบางส่วน
และไม่สามารถทำงานในวงการบันเทิงต่อได้
ทำให้ขาดรายได้มาเยียวยาค่ารักษา
ทุกวันนี้ต้องหาเลี้ยงตัวเองจากการขายเสื้อผ้า
มันก็มีความจำเสื่อมอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ
ก็คือจะจำเรื่องราวในอดีตสลับกันไปสลับกันมา
แล้วก็บางตอนเนี่ยก็คือจะจำไม่ได้เลย
จะหายไปเลยบางช่วงบางช่วง

แต่เราไม่รู้ว่าเราหายไปนานขนาดไหน

เอ๊ะคือไม่ได้จำได้ทุกเรื่องที่เล่น

เราอยากกลับเข้ามาทำงานในวงการมากๆ ค่ะ
เพราะว่ามันก็ต้องทำงานเนาะ

มีเข้ามาให้ไปเล่นอะไรอย่างนี้

แล้วก็ขายเสื้อผ้าแบบเสื้อยืดอย่างนี้ค่ะ
ทำอย่างนี้แล้วก็เป็นเป็นชุดแฟชั่น

ขาลงกับตกอะไม่ไม่ไม่แน่ใจอะนะ

โยคิดว่ามันก็เป็นอาชีพสุจริตปะ
มันมันไม่ได้แบบว่าไปฆ่าใครไปขโมยใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ของานกันก็ของานซื่อ
ถ้าเกิดมีงานก็ดีค่ะอะไรอย่างนี้

ก็จะพยายามทำให้เต็มที่

แต่หากได้รับโอกาสอดีตนางแบบนุษย์วัย สี่สิบสอง ปี
ก็ยินดีกลับมาโลดแล่นในเส้นทางสายบันเทิง

เช่นเดียวกับงานถ่ายแบบประเภทปลุกใจเสือป่า
ที่เธอยอมรับว่าพร้อมกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้ง
แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตที่รับได้
ถ้ามันไม่ได้เสียหายแล้วก็ไร้เหตุผล
ก็ไม่น่าจะมีอะไรค่ะก็น่าจะทำได้

มันจะต้องแบบว่ามากมายขนาดไหน

เขาจะให้ถ่ายแบบเพราะอะไรมี
มีแบบ สตอรี่ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็พร้อมทำถ้ามันไม่ อะไรจนเกินไป ใช่
ถ้ามันไม่เกินไปก็พร้อมทำค่ะ